ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคนที่งงเนี่ยดิฉันหรือคุณชนะ

ทำไมมันไปอยู่ในกระเป๋าตังค์คุณ ก็เห็นมันตกอยู่ข้างหน้าก็เลยเก็บมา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

เลขไปแล้ว ได้รอบเอวของเต่าไปแล้วเหลือสะโพก

เป็นรอบรอบกระดองตัวนี้ด้วยไหม

ที่อื่นบ้างที่จังหวัดอ่างทองครับ

จังหวัดอ่างทองของบ้านของนาย
บุญชิ้นวรรณกูล

ขอเลขเด็ดกับต้นกล้วยตานี

ส่วนใหญ่เขาก็จะไปขอกันถ้ามันออกมาอะไรแปลก
แต่กล้วยตานีที่นี่ปลายหวีเหี่ยวนะ
หิ้วไปก็หิ้วมา

ความแปลกของที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นก็คือ

แล้วก็มีปลีหกปลี

นี่แหละครับเป็นต้นกล้วยที่มีความสูง

เขาบอกว่าสร้างความฮือฮาให้แก่ผู้ที่พบเห็น
ชาวบ้านรู้ข่าวก็ต่างพากันมาเลย

เป็นเรื่องของความเชื่อใช้วิจารณญาณ

อ่างทองไปต่อที่จังหวัด

ที่บริเวณหนองน้ำห้วยส้มบ้านห้วยน้ำริน

ชาวบ้านเขาพากันไปดูต้นตะเคียน
ต้นตะเคียนต้นนี้เนี่ยมีอายุเป็น
ร้อยปีเลยและมีความยาว
เกือบ ยี่สิบ เมตร ขุดขึ้นมาจากหน้าหนองน้ำห้วยส้มเนี่ยแหละค่ะ ใกล้ๆกันนั้นคุณเห็นไหมว่าชาวบ้านเนี่ยเขาทำศาลเพียงตาเอาไว้ให้เจ้าแม่ตะเคียน ใช่ ทุกครั้งก่อน โอ้โฮ อืม อ๋อ นี่ไง อ๋ อ

ที่นี่เนี่ยนะคะชาวบ้านเขาก็จะมากราบไหว้
ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียน

คือบางคนเขาก็บอกว่ามันเกิดจากฝีมือของมนุษย์หรือเปล่า
หรือว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ

แต่รู้แค่ว่าเลขที่นูนออกมานั้น

เลขหกบ้างเลขสี่บ้าง

แต่ดิฉันยังไม่เห็นเลยทั้งหกทั้งสี่เนี่ยเอาจริง

ใจว่าดูเป็นตัวเลขยังไงเหมือนกันน่ะ

คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชม

เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล

สบายใจที่จะทำอะไรก็ทำ

หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
เอาแบบไม่ผิดกฎหมายดีที่สุด